รออยู่รออยู่ของคุณผู้ชมสำริดผลแล้ว

เออฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ

คุณผู้ชมรู้จักต้นตุ้มสองนางไหม?
ที่มันเป็นต้นไม้ต้นเดียวแล้วมันแยกออกมาเป็นสองสองฝั่ง

นี่คุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็ไป
ยิ่งช่วงใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาล

ว่ามันจะได้เลขอะไรจากต้นไม้นี้บ้าง

นี่คือชาวบ้านสรรต้นพึ่ง
เอาดอกไม้เอาทูบเทียนเอาพวงมาลัยมาขอโชคขอลาบ
จากต้นตุ้มโบราณอายุกว่าร้อยปี
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าต้นตุ้มสองนาง
นี่มันเป็นต้นไม้ที่เกิดจากต้นเดียว

ก็เอามาวางเอาไว้ที่วัดสรรต้นพึ่ง

เดี๋ยวนะคุณพี่วันนี้ขมวดคิ้วดูแบบจริงจังมากอะ

เอาแป้งไปทาถูเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าต้องถ่ายรูปไงคุณอรัชพร
ให้ข้อมูลไว้ก่อนก่อนที่คุณจะมองตัวเลข
แต่ดูทรงอรัชพรน่าจะมองไม่เห็นตัวเลข

คือต้นตุ้มสองนางเนี่ยมีขนาดสี่คนโอบ

มันเคยยืนต้นอยู่ตรงริมลำน้ำอิง
แล้วต่อมามันก็โค้นจมลงในลำน้ำ

ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ
เอารถแบ็คโฮลขุดขึ้นมาเก็บไว้ที่วัด
ตอนแรกไม่ได้ทำพิธีอันเชิญอะไรนะ
คือขุดมาเลยปรากฏว่ามันเกิดเรื่องขึ้น
รถแบ็คโฮลเนี่ยติดติดดับติดติดดับ
ทีนี้ชาวบ้านก็เฮ้ยเราไม่ได้ไหว้ไม่ได้ทำพิธี

ก็เลยนิมนต์พระครูกิติวันพิพัฒน์
เจ้าอาวาสวัดสรรต้นพึ่งมาทำพิธี
หลังจากนั้นง่ายเลยค่ะ
เอาต้นตุ้มสองนางขึ้นมาได้แบบง่ายดาย
ทีนี้ต้นนี้ก็เลยกลายเป็นจุดรวมใจ
เป็นจุดรวมความหวังจุดรวมโชคลาภของชาวบ้าน
มาจุดทูบบูชาเอาผ้าสามสีมาผูกโรยแป้ง
บางคนบอกว่าโอ๊ยฉันได้สองตัวโอ๊ยฉันได้สามตัว

ทัศนัยก็อยากได้เลขเหมือนกันใช่ไหมล่ะ

เดี๋ยวนะถ้าทัศนัยดูอยู่ช่วยตอบคุณผู้ชมด้วยนะ

คุณผู้ชมพาไปอีกหนึ่งที่ค่ะ
ก็คือวัดสว่างอารมณ์ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คือปกติไปวัดนี้เนี่ยเราก็จะไปกราบไหว้
ขอโชคขอลาบจากตาทองงิ้วราย

มาส่องเนี่ยค่ะคุณปลาไหลทอง
จริงเขาเหมือนงูเหลือมเผือกเลยนะ

งูหลามเผือก แต่ว่านี่ คือปลาไหลเหรอ โอ้ สีสวย มากอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาไหลเนี่ยท่าน ได้ แต่ใด มาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะนี่ถือว่าเป็นของแปลกนะคะมาเพิ่มสำหรับวัดสว่างอารมณ์นะคะเป็น
ปลาไหลสีทองยาวสักประมาณสองฟุต
คือนายมนตรีเหล่าเจริญสกุลเป็นชาวจังหวัดราชบุรีเนี่ย
นำมาถวายพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาส
แล้วนักเสี่ยงโชคก็แห่มากันเต็มแบบนี้ค่ะ
คือคุณมนตรีเล่าบอกว่าสักประมาณเมื่อสามวันก่อนค่ะ
รถไปกินข้าวกับเพื่อนที่จังหวัดกาญจนบุรี
ระหว่างนั้นได้ยินชาวบ้านบอกว่ามีคนจับปลาไหลสีทองมาได้
แล้วก็บอกว่าจะขายตัวละสองร้อยบาท
แล้วตอนนั้นก็ไม่มีใครจะกล้าซื้อ
เพราะกลัวว่าปลาไหล่สีทองจะเป็นปลาเจ้าที่

คุณมนตรีก็เลยบอกว่าตัดสินใจไปดูแล้วก็ตกลงซื้อเอาไว้
แต่คุณขาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
คุณมนตรีบอกว่าพอขึ้นรถจะสตาร์ทรถกลับบ้านเท่านั้นแหละค่ะ
แค่เปิดรถยังไม่ได้กดปุ่มสตาร์ทเลย
ปรากฏว่าไฟหน้าสว่างขึ้นมาเอง

ยังไม่ได้กดปุ่มสตาร์ทแต่ไฟหน้ามันสว่างไปแล้ว
คุณหมุนไฟเปิดทางขวาไปก่อนหรือเปล่า
เขาก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
มาจากปลาไหลทองนี่แหละค่ะ

แต่รถดิฉันพอกดกุญแจปุ๊บเปิดประตูปุ๊บไฟหน้าก็ติด

เขาบอกแบบนี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะ

เขาบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะเลี้ยงเอาไว้เอง
คิดอยู่นานสักประมาณสองวันก็เลยตัดสินใจ
นำมาถวายให้อาจารย์แป๊ะนี่แหละค่ะ

เดี๋ยวจะนำไปปล่อยในสระดอกบัวแดง

แล้วก็ให้ชีวิตมันกลับไปสู่ตามธรรมชาติ

ส่วนถ้าเกิดว่าตัดข่าวนี้ไปลงออนไลน์

ไหลยาวเท่าไหร่สองฟุตใช่ไหม
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นสามวันก่อนใช่ไหมล่ะ
ขายตัวละสองร้อยบาทไม่มีใครซื้อ
คิดอยู่สองวันก็เลยไปถวายอาจารย์แป๊ะ

มีไหมที่ไฟหน้าเปิดเองเหรอ

ไลน์มาบอกกันหน่อยต้องมีคนดูอยู่ที่อยู่แถวนั้นน่ะ
นะเอาไปต่อกันที่บ้านเลขที่
ของนางสาววนิดาเปี่ยมเจริญค่ะ

สักพักนึงมันหายไปไหนสามตัวนะ

มันหายไปอยู่ในท้องเจ้าตัวนี้แน่เลย
เป็นงูเหลือมขนาดยักษ์เลยค่ะ
เลื้อยเข้ามาในบ้านเขาบอกว่ายาวประมาณหกเมตรนะคะ

กู้ภัยก็ต้องยื้อยุดกันอยู่นาน
เอาบ่วงคล้องเอามือจับสิบกว่านาทีค่ะ
ถึงจะจับตัวมันได้แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่แหล่งธรรมชาติ
แม่ไปแล้วสามตัวนะคะแมวน่าจะลงไปอยู่ในท้องมันเรียบร้อย

ใช่ไหมบอกไปแล้วเนาะบ้านเลขที่ จ้ะไปต่อเถอะจ้ะ ค่ะ
ไปต่อค่ะคุณผู้ชมครับไปที่ชนบุรีศรีราชาชนบุรีค่ะ
คือเป็นสวนของนางราศีมาลาอบอยู่เลขที่หนึ่ง
ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีไปเจองูเนี่ย

เลื้อยมาฉกไก่ชนคือเขมือบไปในพงหญ้ากลางสวน
ทีนี้ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับตัวเจ้างูเหลือมยาวห้าเมตรไป
คุณป้าราศีบอกว่าฉันเข้าไปถางย่าในสวน

ฉันก็เลยเดินหาไปเจองูกำลังรัดไก่ชนเขมือบกินไก่อยู่เลยภาวะ
ไม่กล้าที่จะเข้าสวนก็ต้องแจ้งให้กู้ภัยมาจับงูไป
คุณผู้ชมมันมีแค่เลขที่แค่นั้นนะคะ

งูเหลือมห้าเมตรแล้วมันตีเป็นอะไรบ้างยังไงไม่รู้เหมือนกัน เออ

พาคุณผู้ชมไปส่องต่อเลยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งโชคลาภ
ของวงการบันเทิงอันดับต้นคุณคะ

เบาะแสของตัวเลขกันหน่อยนะคะ
นี่คือไอจีของคุณสองพาราดอกนะคะ

ถูกลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยเป็นปึก
ถูกติดต่อกันหลายงวดแล้วนะคะ

ไปหาหน่อยสิคะว่าเอ๊ะงวดนี้เนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้าง

ไม่เว้นแม้แต่ภาพศิลปะลายเส้นนี้ค่ะ
ที่คุณสองเขาโพสต์เอาไว้หลายภาพ
นักนิยมตัวเลขก็พยายามเพ่ง

หารหัสว่ามันซุกซ่อนอยู่ตรงไหนนะ

ตีกันเป็นตัวเลขคุณเห็นบ้างไหมอะนี่ดิฉันเห็นเป็นเหมือนค้างคาวมีหน้า

อันนี้เป็นวัว
ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
มันมีอยู่ในสคริปต์ข่าวด้วย เดี๋ยวดิฉันไปพิมพ์ให้นะคะ อ๋อ
คือเรื่องนี้เนี่ยมีคนเขาไปโยงให้คุณผู้ชมดูก่อน
นี่คือเลขห้องคอนโดของคุณเหมที่เสียชีวิตจากการผูกคอเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

มันไปตรงกับทะเบียนของรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งเนี่ยแดงคันนี้
ที่เรานำเสนอข่าวจำได้ไหมที่เลขมันสลับกัน

ใช่คือเลขทะเบียนมันคล้ายกัน
แล้วมันก็ไปพ้องกับเลขห้องของคุณเหมหนึ่งแปด
อันนี้มันก็เลยกลายเป็นที่ฮือฮาเรื่องตัวเลขนะคะ
เราเอานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
แต่ย้ำนะสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะได้เงินมา
คือได้เงินจากการทำงาน ทำอะไรก็แบบพอดีพอดี ค่ะ
จะซื้อสลากกินแบ่งก็ซื้อแบบพอดี
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มซื้อแล้วเครียดต้องพักแล้วนะคะ